พูดถึงพี่โตโน่ผลงานล่าสุดเขาก็แซ่บเหมือนกันนะ
เล่นกับใครรู้ไหมเล่นกับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์คุณผู้ชม

เปิดภาพมาอันแรกก็ถอดเสื้อเลยจ้ะคุณ เออนะคะ จริง
งานนี้ปุ๊กลุ๊กค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
เพราะจริงในละครเนี่ยไม่ได้กอดจูบเยอะอะไรขนาดนั้น

ที่สำคัญค่ะร่วมกันกับพี่โตโน่แล้วสบายใจ
เป็นแนวแบบเอิ๊กอาร์กกวนประสาทกันอะไรอย่างนี้
รับรองว่าเป็นเพื่อนสนิทอย่างเพื่อนสนิทอย่างไม้พัทรเด
ไม่มีหึงหวงไม้นี่เขาเพื่อนสนิทใช่ไหม

ไปฟังจ้า

แต่ว่าแค่แบบเหมือนจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์

หนูสบายใจแบบมากที่ทำงานด้วย
ก็เขาเมาส์บอกว่าเขาอยู่กองด้วยกันแล้วโตโน่ชอบอำปุ๊กลุ๊กว่ากินคลีนปลอมเพราะอะไรรู้ไหม
อบซื้อส้มตำมาแล้วปุ๊ก ลุกก็กินไง คือเขาแซวบอกว่าเวลาเธออัพรูปลง ไอ จี Story อะ ไม่เห็นมีไก่ฉันเลยก็เลย เป็นคลีนปองเขาสนิทกัน เออ อ๋อ โซเดียมไง อา เออ ค่ะ อะ คุณผู้ชม เห็นไหมเนี่ยเขาสวยนะ แล้วเขาก็หุ่นดีด้วยเซ็กซี่เวอร์เลยปุ๊ กลุกนะคะว่าอยู่ที่นะการออกกำลังกาย โอ้โฮ จริง บิ กินี่มา เลยอะ นี่ไง เออ

ต้องออกกำลังกายด้วยแล้วก็เลือกกินโปรตีนเป็นหลักค่ะ
ปุ๊กลุ๊กเนี่ยเทคคอร์สเรื่องโภชนาการกับคุณหมอโดยตรงเลยนะ

ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องเนี่ยฟิตแอนดเฟิร์มทุกวันนี้คือใครไหมคะ
คนใกล้ตัวเลยค่ะคุณดูรูปค่ะตามรูปเลย

พี่อ้ำพัชราภาใส่ในชุดบิกินี่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันแซ่บซีดนะไปดูค่ะคุณผู้ชม

แต่ชีวิตจริงก็ไม่ได้แบบว่าโหแต่งตัวแซ่บขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเด็กคือไม่กินข้าววันเดียวก็ได้แล้วพี่แจ๊ค
คือเหนื่อยถ่ายละครแค่ไหนก็คือกลับไปก็ต้องแบบเฮ้ยสักห้านาที
อะไรพอแบบมันขึ้นเลขสามแล้วมันกลายเป็นแบบว่าน้ำหนักมันลงยากค่ะ
แต่ว่าคือคนอื่นเขาก็ทำได้เนอะพี่อ้งพี่อ้ำเราก็ต้องสู้เราก็ต้องสู้
คืออาชีพเราเป็นอาชีพที่ต้องหุ่นดีตลอดเวลา
อ่าเรื่องจริงคุณผู้ชมค่ะต้องดูแลรูปร่างนะ
ก็บอกว่าปุ๊กลุกก็บอกว่าฉันต้องสวยฉันต้องแซ่บกว่านี้

จริงถ้าพี่บอกว่าเรือนขวัญวันนี้สวย